ที่พิศนุโลกคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าหลังจากที่ไปเจอศพผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ตายแล้วก็ร่างเนี่ยถูกแช่ในตู้แช่เย็นตู้แช่แข็งแบบนี้ เมื่อวานที่เล่าไป อืม ใช่ค่ะ
คือลูกเนี่ยตามหาแม่มา สามสี่ วันแล้วสุดท้ายมารู้อีกที
อ้าว ร่างของแม่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ล่าสุดนะครับหลังจากที่พบร่างของป้าเจี๊ยบครับอายุห้าสิบแปดปีในตู้แช่แข็ง
ซึ่งตู้นี้เดิมทีบ้านนี้เขาเอาไว้แช่ไก่เพราะเมื่อก่อนเขาขายไก่ทอด
แต่หลังตั้งแต่ป้าเจี๊ยบป่วยไม่สบายมีอาการทางจิตก็เลิกขายไก่ทอดไปแล้ว
แต่ว่าตู้นี้ก็ยังตั้งอยู่เอาไว้วางของปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับ
เจอร่างเนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่หายออกไปจากบ้านแล้วก็มีปัญหาหนี้สินด้วยนะ
สำหรับป้าเจี๊ยบเนี่ยนะครับตามข้อมูลที่เล่าไป
สรุปก็คือป้าเจี๊ยบป่วยทางจิตต้องกินยารักษาตัวรักษามาสองปีแล้ว
แล้วก็ชอบหายออกไปจากบ้าน แล้วก็เคยขายไก่แล้วก็มีปัญหาหนี้สิน
รู้อีกทีกลายเป็นศพตรงนี้มีข้อความที่เขียนด้วยลายมือเป็นจดหมาย
เหมือนกับมีการ ส่งข้อความนี้ไปถึงลุงโอก็คือแฟนของป้าเจี๊ยบเนี่ยครับ
ขอโทษขอโพยบอกว่าเดี๋ยวตัวเองจะมากรุงเทพแล้วนะ
ขอโทษที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้สิน
คุณผู้ชมครับล่าสุดครับลุงโอแฟนของป้าเจี๊ยบบอกว่า
คือถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลการตรวจสอบลายนิ้วมือที่ตู้แช่ที่เทปกาว
ซึ่งลุงบอกว่าไม่เคยเห็นไอ้เทปกาวที่เอามาพันปากพันหัวของป้าเจี๊ยบมาก่อน
ก็คงต้องยอมรับแหละว่าสงสัยเมียผมเนี่ยคงจะฆ่าตัวตาย
แต่ก็ยังคาใจว่าไม่เคยเห็นเทปกาวนั้นแล้วมันมาได้ยังไง
แล้วทำไมต้องเอามาพันปากตัวเองต้องเอามาพันหัวตัวเอง
นี่คือในมุมของคู่ชีวิตนี่นะฮะคุณผู้ชม
ส่วนมุมของลูกชายครับลูกชายเนี่ยเมื่อวานนี้เขาให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
คือเจอแม่ครั้งสุดท้ายคือเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกา
ในขณะที่ลุงโอแฟนป้าเจี๊ยบเนี่ยนะฮะก็คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่า
เจอเมียครั้งสุดท้าย สิบห้า พฤศจิกา
มันมีข้อมูลเรื่องของวันที่ที่ยังไม่ตรงกัน
แต่ว่าล่าสุดครับ ลูกชายให้การกับนักข่าว
แล้วก็บอกข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนว่า
ผมเจอแม่ครั้งสุดท้าย สิบห้า พฤศจิกายน
ขอยืนยันแก้ไขข้อมูลวันที่ล่าสุดเป็นแบบนี้

อ้าวคำพูดไม่พอโชว์แชทให้ดู
เขาบอกว่าเนี่ยครับสิบสี่พฤศจิกามีการแชทคุยกับแม่
แล้วนอกจากนี้ก็มีการโทรคุยกันด้วยนะ
จะมีแชทที่เขามีการโทรคุยเห็นไหมครับ

แล้วหลังจากนั้นส่งข้อความไปเนี่ย
เมื่อวันพฤหัสที่แล้วปรากฏว่าแม่ไม่ได้อ่านข้อความอีกแล้ว
ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็ยังมีการติดต่อทั้งแชทและโทรคุย

ดังนั้นข้อมูลวันนี้ลูกก็เลยยืนยันว่า
ผมกับพ่อเห็นแม่ครั้งสุดท้ายคือ สิบห้า พฤศจิกายน
และถ้าถามว่าอะไรที่ยังคาใจอยู่
กลัวจะเป็นเรื่องของคนที่ชอบโทรมาทวงหนี้ทวงเงินแม่
เพราะหลังแม่เคยกดตัดสายต่อหน้าผม
คงไม่อยากให้ผมรับรู้เรื่องของปัญหาหนี้สิน
ฟังลูกชายครับ ก็ต้องด้วยหลักฐานนะครับที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ ถ้าแม่ทำเองผมก็ เพราะแกก็ ชอบ ทำลายตัวเองกินยาเกินขนาดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับก่อนที่ผมไปทำงาน แม่ยังผมยังเรียกแม่
แม่แล้วมันก็มีเสียงเหมือนโทรศัพท์โทรเข้าแต่ว่าแม่กดสายทิ้ง

ลูกเลยคิดว่าแม่คงไม่อยากให้ลูกรับรู้ว่ามันมีเรื่องราวของการโทรมาทวงเงินอะไรต่างๆ
แต่ซิมโทรศัพท์ตอนนี้อยู่กับคุณตำรวจแล้ว
งั้นส่งต่อเรื่องนี้ไปที่ตำรวจครับ
ทางด้านตำรวจโรงพักวัดโบดในพื้นที่พิศนุโลกครับ
บอกว่าได้เชิญตัวลูกชายผู้ตายแล้วก็แฟนของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ในตอนนี้ยังไม่เจอพิรุธใดๆนะครับ

อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องไปไล่เช็คเพิ่มเติมจากเพื่อนบ้านพยานเหตุการณ์ต่าง
แล้วก็อาจจะมีภาพจากวงจรปิดหรือไม่อย่างไร
ในขณะที่ผลชนสูตรศพน่าจะออกมาวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ส่วนผลการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงผลการตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่บริเวณตู้แช่และเทปกาวจะมีรอยนิ้วมือใครปรากฏหรือไม่
เดี๋ยวขอเวลาอีกประมาณ เจ็ด วันครับ หนึ่ง สัปดาห์น่าจะมีความชัดเจน
ประเด็นที่สงสัยกันว่าผู้ตายหายตัวไปแล้วทำไมไม่มีใครในครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นผัวหรือว่าเป็นลูกมาแจ้งความเลย
เหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยป้าเจี๊ยบหายออกไปจากบ้านอยู่บ่อย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตลอดตลอดไปสามวันบ้างสี่วันบ้างแล้วก็กลับมา
รอบนี้เขาก็คิดว่าคงจะเป็นแบบนั้น
ไม่มีใครคิดครับว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอเจอป้าเจี๊ยบในรูปลักษณ์แบบเดิมอีกแล้ว
เพราะกลายเป็นศพติดตามความคืบหน้ากันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ
คือหายออกไปบ่อยก่อนหน้านี้ทีนี้เลยครอบครัวก็เลยไม่ได้ติดใจ
สงสัยก็คิดว่าเดี๋ยวคงกลับมาเหมือนเดิมแต่กลายเป็นรอบนี้พบเป็นศพเลยนะคะ